ชื่อว่าน้องโบอายุยี่สิบอะค่ะเธอบอกว่าเห็นโปรโมชั่นราคาไม่สูงมาก
ก็ไปทำแต่ปรากฏว่าพอทำไปสักพักนึงเนี่ย
เหมือนกับว่ามีหนองไหลออกมาจากหน้าอกที่ไปทำศัลยกรรมมา
ครับแล้วเธอก็ไปสอบถามไปพูดคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันต้องแก้มันแบบนี้ไม่ได้
สุดท้ายพอรู้สาเหตุยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่
คุณหมอลืมผ้าก๊อสเอาไว้ข้างในอะค่ะ
นี่นะคะคือเธอโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก

คลินิกทางคุณหมอปฏิเสธการรับผิดชอบ
เธอก็เลยบอกว่าเนี่ยทั้งเจ็บตัวทั้งเจ็บใจ
เสียเงินเสียงานเสียเวลาลำบากมากเลย
เธอถูกยกเลิกงานเธอไม่มีงานเลย
แล้วก็ต้องมารักษาตัวแบบนี้เนี่ยหนองไหลออกมาแบบนี้

เธอบอกว่าเธอตัดสินใจจะศัลยกรรมเสริมหน้าอก
ให้ตัวเองดูดีขึ้นมั่นใจมากขึ้น
ก็เก็บเงินเก็บเงินของตัวเองนี่แหละ
เห็นโปรโมชั่นร้านนี้คลินิกนี้ สามหมื่นห้าพัน บาท

ทำไปเมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายนปีที่แล้ว
ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยผ่านไปสี่เดือนครึ่ง
หน้าอกของเธอเริ่มอักเสบ เริ่มมีก้อนเนื้อนูนออกมา
คลินิกก็นัดว่าอะงั้นเข้ามามาดูแผล
มาเจาะน้องมาให้ยาฆ่าเชื้อ
พฤศจิกายนหนองซึมออกมานะคะ
เธอบอกเธอตกใจมากถ่ายภาพส่งให้คลินิกดู
แล้วก็ไปรักษาตัว
ต้องดูดน้องออกคุณผู้ชมค่ะดูดน้องออกยี่สิบรอบ
ไม่หายยังมีหนองอยู่เลยอะ
จนสุดท้ายคุณหมอบอกว่าคงต้องถอดซิลิโคนออก ยี่สิบ ธันวาคม
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าติดเชื้อมาจากไหน
เธอก็กลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน

มันอักเสบรุนแรงมากล่าสุด สิบเจ็ด มกราคมระหว่างที่ทำความสะอาดแผล
เธอเห็นเหมือนเป็นเส้นใยผ้าคล้ายกับผ้าก๊อสอะ
โผล่ออกมาจากแผลผ่าใต้ราวนมซ้าย
เธอตกใจเลยนะคะพยายามจะตั้งสติดู
ว่ามันใช่ไหมมันใช่ผ้าก๊อสไหม
ถ่ายรูปส่งให้คลินิกดูคุณหมอก็นัดให้มาดูอาการ
สุดท้ายถึงรู้ว่ามีผ้าก๊อสอยู่ในเต้านมของเธอจริง
บอกว่าได้ยินผู้ช่วยหมอ
ได้ยินคุณหมอคุยกันว่าเนี่ยมันคือผ้าก๊อส

เป็นผ้าก๊อสของคลินิกเนี่ยค่ะ

อย่างนี้คุณหมอและคลินิกก็ต้องรับผิดชอบนะ

คือเธออ้างว่าพยายามให้ทางคลินิกรับผิดชอบนะฮะ
แต่คลินิกบ่ายเบียงปฏิเสธเรื่องลืมผ้าก๊อสนะครับ
บอกว่าไม่ได้ลืมแล้วก็ขอชดใช้ให้ครึ่งหนึ่งคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท

สุดท้ายทางคลินิกก็คืนเงินให้ทั้งหมดนะฮะ
คือสามหมื่นห้าพันบาทที่เธอจ่ายไป
พร้อมกับจะจ่ายค่าเสียเวลาให้ห้าพันบาท

เพราะเธอยังไม่รู้ว่ามันจะส่งผลเสียต่อร่างกายเธอขนาดไหน
ก็เห็นว่าเป็นผ้าก๊อซแล้วเราก็ได้ถ่ายรูปไปให้คลินิกดูค่ะ
คลินิกเขาก็ยังปฏิเสธอยู่นะคะว่าไม่ใช่ผ้าก๊อต
เราก็ไปที่คลินิกใช่ไหมคะแล้วก็คุณหมอก็ได้ดูแผล
ดูดูว่ามันใช่ผ้าก๊อตไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นผ้าก๊อตจริง
ริงค่ะ ตอนตอนตอนเอาออกเนี่ยคือเราเห็นกับตาเลย
ใช่ค่ะเขาก็ถามเหมือนกันว่าเออแบบใช่ผ้าก๊อตของทางคลินิกเราไหมเนี่ย
คือมันจะมีในห้องจะมีผู้ช่วยประมาณสามคนแล้วก็เมียคุณหมอแล้วก็คุณหมอค่ะ
เขาก็คุยกันว่าเออใช่ไหมอะไรอย่างนี้
หนูก็ได้ยินว่าเออเขาก็บอกว่าใช่ของจริงเรา
ก็คือหนูนึกว่าเออเขาจะเขาจะรับผิดชอบเรื่องผ้าก๊อต
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขาบ่ายเบียงว่าเออเขาอะ
ไอ้ที่เขาจะให้มาคือค่าที่เราได้ถอดซิลิโคนนะอะไรเงี้ย
แต่จริงคือมันไม่ใช่ค่ะคือเราถอดซี

เลยครับ ที่ผ้าก๊อตอย่างนี้ ใช่ค่ะที่หนูจะ

เลยไม่โฟกัสไม่ได้ครับ แล้วเราแล้วเราคิดว่าน้องจะได้เท่าไหร่ หนูก็ต้องถามที่บ้านค่ะแล้วก็จะนัดให้ทนาย

เพื่อฟังข้อมูลทั้งสองด้านนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่คลินิกที่เกิดเหตุ

พนักงานบอกว่าคุณหมอยังไม่เข้าคลินิกคุณนฤทธิ์ก็เลยโทรศัพท์ไปหา
ทางคลินิกบอกว่าสิ่งที่ผู้เสียหายให้ข่าวไม่เป็นความจริงทำให้คลินิกเสื่อม
เสียชื่อเสียงมาก ตอนนี้อยู่ ในระหว่างการ ดำเนินการ ฟ้อง ร้องกันอยู่ คดีจะถาม เรื่อง ที่
นะครับท่านผู้ชมครับ ก็อยากให้ความความจริงทั้งสองฝ่าย
ทางคลินิกบอกแล้วก็ไม่ขอให้ข่าวอะไรมากกว่านี้เราก็
ถามว่าเออข้อเท็จจริงอย่าง เรื่อง ลืมผ้าก๊อสเนี่ยอันนี้ จริงหรือเปล่าที่ พี่โทรมาครับ หาผู้เสียหา
ทางคลินิกก็บอกว่ายังไม่ขอให้ข้อมูลตรงนี้นะฮะ
เพราะว่าอยู่ในระหว่างการฟ้องร้องกันอยู่ ทางคลินิกก็มีหลักฐานทั้งหมดเหมือนกัน สิ่งที่ให้ข่าวมามันไม่ใช่ความจริงเลยค่ะ
สรุปแล้วเนี่ย คุณหมอ นี่ลืมผ้าก๊อซไว้จริงไหมอะครับ ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกค่ะว่าเราเราจะไม่ให้ข่าวอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเรานัดคุยกันเรียบร้อยแล้วเรามีมีการอ่านัดทนายคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช่แต่ว่าคือคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมน้องถึงไปออกให้ข่าวแบบนั้นทั้งทั้งที่คุณหมอดูแลน้องดีมาตลอดหลังทำหน้าอกเราเราเราไม่ได้เราไม่เคยที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบทั้งหมดนะคะ อ้าวส่วนทางตำรวจเนี่ย
ท้องที่สอนอเตาปูนนะฮะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะ
ให้ทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยเจรจากันนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นการฟ้องร้องกันเกี่ยวกับคดีทางแพ่งนะฮะ